แถวบางขุนเทียนนะครับทุกผู้ชมครับชาวบ้านเขาบอกเขาก็งงอยู่เหมือนกัน
มีคนต่างด้าวคนหนึ่งถือไม้ถือก้อนหินทุบรถที่จอดเอาไว้มีคันหนึ่งในกระจกนี่พังยับเลยนะฮะ

ไม่รู้พูดแบบไหนอะไรยังไงภาษาอะไรนะฮะแต่ไปฟาดไปทุบรถเขาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
สียหายหมด พี่สาวเจ้าของรถบอกว่าผู้ชายคนนี้
มาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามาถึงก็ใช้ไม้ใช้ก้อนหินทุบ
รถจนพังเสียหาย ทางเจ้าของรถก็ไปแจ้งความแล้วนะครับให้
มาจับตัวผู้ชายคนนี้พูดจาไม่รู้เรื่อง ถามอะไรก็ตอบไม่
ได้นะครับนี่ดูสภาพรถนะฮะสิ่งที่ยังต้องรอให้ทางตำรวจ
สืบสวนต่อไปก็คือผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำแบบนี้
ทำไมเสพยาหรือเปล่าหรือสติไม่สมประกอบหรืออะไรยังไง
มันมีการทุบเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็มีก้อนหินนะคะอยู่
ข้างในรถคือทุบละเอียดยิบเลยค่ะทั้งหน้าหน้าหน้ารถอะค่ะเหลี่ยงเละ
เลยค่ะแล้วข้างรถอะก็เละเลยค่ะเหมือนกับว่าทุบเพื่อที่
จะเอาสิ่งของในรถอะค่ะตำรวจอะเขาเขาก็ถามว่าเป็นคนที่ไหนมา
ยังไงพูดภาษาไทยได้ไหมเขาไม่พูดภาษาไทยเลยค่ะเขา
พูดแต่ภาษาต่างด้าวค่ะ น่าจะเป็นภาษาพม่า คือใช้เวลาอยู่
นานจนรถแบบพังยับอะนี่ค่ะแล้วก็ถูกคุมตัวไปเรียบ
ร้อยแล้วนะฮะทุกผู้ชมครับ เจ้าของคลิปเจ้าของรถเขาก็
เลยลงคลิปเอาไว้เตือนภัย แถวบางขุนเทียนนะครับ ค่ะ